เอามาดูต่อที่เรื่องดีกันบ้างดีกว่านะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องยิ้มหน้าบานเข้าไปอีก
เพราะว่าทางกองทัพเรือเนี่ยนะคะ
มีประกาศออกมาบอกว่าผู้บัญชาการทหารเรือยกตำแหน่งโคศกพิเศษ

ให้กับนางสาวเขมมณิชจามิกร

งานนี้แพนเค้กเองจะต้องมีหน้าที่ทำอะไรยังไงบ้าง
แล้วในอนาคตเนี่ยอย่างที่หลายคนคาดคิดเอาไว้หรือเปล่
ด้วยความว่าเป็นนางเอกน้ำดีพฤติกรรมก็น่ารักเรียบร้อย
จะกลายเป็นสอสอหญิงคนต่อไปหรือเปล่า

จริงมีโอกาสได้เรียนหลักสูตรของเขา
พสบทรเนาะของกองทัพเรือค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสเรียกว่าไง

แล้วก็บอกต่อกิจกรรมของทางกองทัพอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งแพนคิดว่าเราก็สามารถช่วยกันบอกต่อได้

แล้วก็ตามที่เวลาเหมาะสมที่เราก็สามารถ

เป็นโฆษกจะสารต่อไปเล่นการเมืองด้วยไหมคะ
ไม่นะคะจริงแผนว่าเราในฐานะนักแสดง
ข่าวเมาส์แพนเค้กเนี่ยเขาบอกว่าใกล้หมดสัญญากับค่ายทรูแล้วนะคุณแล้วก็ตอนนี้

เดี๋ยวถามอีกสักทีค่ะแพนเค้ก
ยังค่ะตอนนี้เหลืออีกเกือบครึ่งปีค่ะ

คงได้มีการคุยกันอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่าโอ้โหเรื่องแบบงานก็ดีนะ

ก็เป็นนางเอกสาวที่มีแต่เรื่องราวดีจริง